ส่วนใครที่มีรถและไม่ได้จอดไว้ในรั้วบ้านของตัวเอง

แล้วก็มั่นใจว่าตัวเองมีสัญญาการขโมยที่ติดมาเป็นอย่างดี

มิจฉาชีพต่างเขาก็มีความสามารถนะ

เสียงดังแค่ไหนเขาก็เอาไปได้

ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุ
เห็นว่าคนร้ายขับรถกระบะเข้ามา
มันคล้ายกันนะถ้าไม่ทันได้วงกลมให้ดูให้คุณผู้ชม

อ่าและคันคนร้ายนี่ก็ขับตามหลังไป
ทิ้งห่างสักนิดหนึ่ง แต่แยกออกมาทางนี้แต่เลี้ยวออกมาทางขวา
ออกคนละทางไปนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่แก๊งคนร้ายค่ะ
ขับรถกระบะสีขาวสีเดียวกันเลยนะไม่ทราบหมายเลขทะเบียนเข้าไปก่อ
เอาให้ดูเนียนหน่อยเกิดขึ้นคนกำลังหลับเลยนะตีสามนะคะ
ของคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาในเขตเทศบาลตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
สอบถามเจ้าของรถนะคะก็คือนายอนันต์สิทธิ์มุ่งพึ่งกลางและนางวาสนามุ่งพึ่งกลาง
สองสามีภรรยาเขาเล่าให้ฟังแล้วก็ยอมรับบอกว่าตัวเองนี่ประมาท
จอดรถไว้ข้างตึกซึ่งเป็นบ้านมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว
เพราะว่าบ้านพักของตัวเองเป็นตึกไงคะไม่มีรั้วนะคะก็เลยจอดไว้ข้างบ้าน
ไม่ติดอุปกรณ์ล็อกเบรกแต่มีสัญญาณกันขโมย
ก็เลยเชื่อมั่นว่าถ้าใครมายุ่งกับรถมาใกล้กับรถเนี่ยเสียงจะต้องดัง
และตัวเองนอนอยู่ข้างบนก็จะต้องได้ยินเสียงแล้วก็ลงมาทันแน่นอนนะคะ
แต่ว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าจอดนานกว่าหนึ่งปีแล้ว
คาดว่าน่าจะเป็นแก๊งมืออาชีพมาไม่ต่ำกว่าสองคน
เหตุด้วยการตัดสัญญาณก่อนที่จะสะดอกกุญแจ แล้วก็สตาร์ทรถขับออกไปแบบนี้เลยนะคะ
เจ้าของรถบอกว่ารถคันนี้ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเลยนะคะ
ราคาล้านกว่าบาทผ่อนมาห้าปีใกล้จะหมดแล้ว
และที่เสียดายอีกอย่างหนึ่งคือป้ายทะเบียนเป็นป้ายประมูลนะคะ
ประมูลมา ห้าหมื่น บาทเป็นลายกราฟิกประจำจังหวัดอย่างสวยงาม

น้ำตาแทบไหลเลยค่ะบอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่มีรถไปส่งลูกเลย

และที่สำคัญป้ายประมูลนี้อาจจะช่วยหลบหลีกสายตาเจ้าหน้าที่ได้
พอเห็นเป็นป้ายประมูลก็โอ้โหคือรถดีรถแพง

ประมาณนี้ค่ะ ฟังเสียงเจ้าของรถค่ะ ขอไข่ชอชิงเจ็ดห้าห้าเจ็ดนครราชสีมาค่ะ ประมูลมาเท่าไหร่ เช้ามีมีคนพบเบาะแสว่าเจอเจอเส้นห้วยแถลงขับไปทางบุรีรัมย์ยังเป็นป้ายเดิมอยู่สภาพรถก็ยังเดิมอยู่เขาเขาเจอในเฟซ ว่าว่าว่าหนูลงข่าวเขาก็เลยโทรมาแจ้ง น่า อ๋อ
จะไปฝั่งลาว เจ้าของรถบอกว่าอยากจะให้ตำรวจติดตามรถกลับคืนมา
แล้วก็จับคนร้ายให้ได้เพราะว่าไม่อยากให้เกิดความเดือดร้อนกับใครอีกนะคะ